เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับเปิดเผยว่าวันพรุ่งนี้จะมีการหารือแผนการเตรียมทีมชาติไทยทุกชุดตั้งแต่ทีมชุดใหญ่นะครับที่ลุ้นคว้า
สิทธิ์ไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศรัสเซียในปี สองพันสิบแปด
รวมถึงทีมเยาวชน สิบสอง ปี สิบหก ปี และ สิบเก้า ปีนะครับที่จะแข่งขัน
แชมป์เอเชียรอบสุดท้ายในปีนี้
โดยได้เชิญทุกฝ่ายแล้วก็ทุกฝ่ายบริหารนะครับมาร่วมวางแผนกันทั้งหมดครับ
ส่วนการทำงานร่วมกันระหว่างซิโก้กิติศักดิเสนาเมือง
และโค้ชเฮงวิทยาลาหกุลนะครับอุปนายกฝ่ายเทคนิคนั้น
ยืนยันว่าทั้งคู่ไม่มีปัญหากันครับ
แต่อาจจะมีการสื่อสารออกสื่อที่ไม่ตรงกันบ้าง
เชื่อว่าทั้งคู่นั้นจะร่วมงานวางแผนทีมชาติไทยไปสู่ความสำเร็จได้

เปิดเผยหลังทราบคู่แข่งในรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชียว่า
พร้อมที่จะรับนโยบายการเตรียมทีม

ที่จะให้ฝ่ายเทคนิคนั้นเป็นผู้พิจารณาครับ

ในการจับสลากแบ่งสายในรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายของโซนเอเชียนะครับ
ก็มีทั้งโอกาสที่จะเจองานเบาหรืองานหนัก

ส่วนช่วงนี้เราลองไปฟังเสียงของซิโก้กันบ้างครับ

ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าจะต้องเตรียมอะไรยังไงนะครับ
ก็คงจะต้องฝากท่านประธานเทคนิคดูให้
แล้วก็รวมถึงสภากรรมการ ว่า อยากไปบอลโลก ต้องทำยังไงนะครับนะครับแต่การ
เตรียมให้ดีที่สุดเนี่ย เราต้องเตรียมอะไรบ้างไม่ใช่เฉพาะนักเตะนะครับเตรียมความพร้อม อาหารที่พักโรงแรมการเดินทางนะครับ
ก็ ทางท่านนายกเองก็บอกว่า

มีหน้าที่แค่ไป ซ้อมแล้วก็เตรียมแข่งขัน
เดินล้วงกระเป๋าขึ้นเครื่อง นะครับ
ก็อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับ

นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
นำทีมงานเข้าพบนางกรอบการวัฒนวรางกูล
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นครั้งแรกนะครับ
หลังจากได้รับตำแหน่งโดยเบื้องต้น
ได้ขอให้รัฐบาลนั้นสนับสนุนการสร้างศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติอย่างถาวร
เพื่อที่จะช่วยพัฒนาบุคลากรอย่างยั่งยืน
รวมถึงการส่งเสริมด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาและโภชนาการที่ถูกต้อง
เพื่อพัฒนารูปร่างและสรีระของผู้เล่น
ซึ่งยังเสียเปรียบชาติอื่นที่แข็งแกร่งกว่าตลอดจนการสร้างลีกเยาวชนนะครับ
เพื่อให้มีการสร้างนักฟุตบอลรุ่นใหม่อย่างต่อเนื่อง
ดึงเยาวชนให้สนใจกีฬามากยิ่งขึ้นครับ